มาดูต่อกันที่ความสวยของนางเอกหน้าหวานนุ่นวรนุชกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านไปกี่ปีกี่ปีชีนุ่นก็ยังสวยอยู่ดีนะคะ
ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปเจอกันในงานอีเวนต์
ก็มาร่วมพูดคุยในงานแล้วก็อวดสเต็ปเดินแบบให้ได้ชมกันด้วยนะคะ

ซึ่งตัวพี่นุ่นเองก็ยอมรับผ่านสื่อเลยว่า
เรื่องงานเดินแบบนี้นะคะวรนุษย์ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นงานแสดงเนี่ยบอกเลยจะบทบาทไหนวรนุษย์พร้อมลุยนะคะ
แล้วก็บอกข่าวดีด้วยว่าละครเรื่องเข็มซ่อนปลายคุณผู้ชม
เขาเตรียมออกอากาศให้แฟนละครได้ชมกันแล้วแล้วการันตีเลยคุณพลอย

ถ้าไม่พอเอาผ้าห่มมาด้วยร้องไห้แน่นอนน้ำตาแตกเขาบอกงั้นนะฮะ
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวเนี่ยมีชื่อ ติดโพลเป็นหนึ่งในนางเอกตัวท็อปที่อายุ สี่สิบ อัพ คุณมิ จิโกะ ฉันนะคะ
ร่วมกับอ้ำพัชราภาและแอนทองประสมค่ะ
แต่ยังคงมีผลงานละครครองหน้าจออยู่นั้น
เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากนะแล้วก็ขอบคุณผู้จัดทุกท่านเลย
ที่ยังคงให้โอกาสมาค่ะ
ด้วยแบบอายุเราที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไป
คือบทตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณที่แบบทุกคนยังเปิดรับ
เปิดรับที่แบบว่าเออเราอายุ
แบบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยังแบบมีโอกาสได้ทำงานในหลาย ๆ แบบอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่ยังให้โอกาส
แล้วก็ยังมอบพื้นที่ให้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ในการเล่นละครในอาชีพนักแสดง
เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะรับบทแบบไหน
จะหนักจะเบาอะไรอย่างนี้คือนุ่นก็เต็มที่ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบด้วยเหมือนกันค่ะ
สวยนะสวยออล่านางฟ้าจริงคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากคุณนุ่นแล้วงานนี้คนสวยอีกเพียบค่ะ
งานเดียวกันนี่เจอเลยคนฮอตที่สุดนะฮะ

อิงฟ้าวราหะหรือว่าอิงฟ้ามหาชนนั่นเองค่ะ
มาแล้วก็ต้องมาพร้อมกับการร้องเพลงนะคะ

หลังจากนั้นก็เปิดโอกาสให้พี่สื่อมวลชนสัมภาษณ์กันหน่อย
ฟ้าก็พูดถึงความรู้สึกหลังจากแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองไป
เหมือนแบบว่าเอฟซีหลายคนวันนั้นนะ
ความฝันเป็นจริงแล้วแม่นะ

ได้บ้านได้รถได้ที่ดินอะไรก็ว่าไปล่าสุดนะฮะ
พูดแค่นั้นแหละนะคะเท่านั้นเองนะคะ
มหาเศรษฐีมหาลานีแฟนด้อมเขา

เพราะว่าเหมือนเราได้ให้ความสำคัญไล่เลี่ยงมาตั้งแต่ตัวเราเอง
ครอบครัวน้องๆมิสแกรนด์แล้วก็ทางบอสณวัฒน์รวมถึงแบบแฟนคลับ
คุณแม่เขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีโมเมนต์แบบได้อยู่ในคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้

ก็เป็นความทรงจำที่ตัวคุณแม่เองก็ชอบออกมา

ใจมากๆ พ่อคุณทุ่มเนาะใช่ไหม
เรียกว่าเป็นด้อมมหารานีด้อมเศรษฐีดูไบ
ด้อมเศรษฐีดูไบ เป็นไง

ด้อมมหารานีด้อมเศรษฐีดูไบ

เอาหมูกระทะให้ได้ก่อนของแบรนเนมว่ากัน